ถวายสัตย์ว่าเราจะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปนะครับ ท่านก็ทรงพระราชทาน ผ้าใบ นะ พระราชกำลังใจให้กับคณะรัฐมนตรีทั้งหมดให้ทำงาน ใจเย็น พี่ใจเย็น
อย่างที่ได้ตั้งใจไว้

กรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็จะไปประชุมกันนิดหน่อยนะ
ทำความเข้าใจกันอะไรกันก็คงไม่ไม่มีอะไรมากนักหรอก
เพราะทุกคนก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะมีประสบการณ์กันมากกว่าผมด้วยซ้ำไปมั้งนะ
แต่เราก็จะมาคุยกันว่าเอ๊ะ ต่อจากนี้เราทำงานร่วมกันได้อย่างไร
ผมผมยินดีนะที่มีคนมาช่วยงานแบบนี้นะ
จริงแล้วผมยินดีจริงๆนะก็จะได้ไม่มีปัญหากันต่อไปในอนาคต
ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง อาจจะด้วยความเข้าใจด้วยเจตนาดี
อะไรก็แล้วแต่นะ วันนี้เราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
เราก็เดินหน้าประเทศของเรามาสู่วันนี้นะซึ่งเราได้รัฐบาลใหม่อย่างสมบูรณ์นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ผมคิดเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมการต่อไป
เป็นเรื่องการแถลงนโยบายนะ เรื่องการจัดทำพรบงบประมาณ
วันนี้ก็จะมีการหารือกันบ้างในตรงในตรงนี้นะครับ
เพื่อให้การเดินหน้าไปด้วยความเรียบร้อย ประเทศชาติมันหยุดไม่ได้หรอก

เพียงแต่ว่าเราจะต้องยุติปัญหา
บางปัญหาที่มันไม่จำเป็นออกไปให้ได้บ้างนะ
แล้วก็สร้างความรักความสามัคคีให้คนในชาติให้มากขึ้นไปเรื่อยๆ
สำหรับพวกเราก็คือประชาชนไปด้วยกันนะ